มาทานขนมหวานกันหน่อยดีกว่ากับกระยาศาสตร์โบราณกระยาศาสตร์ขึ้นชื่อที่อร่อยต้องจังหวัดกำแพงเพชร
มาเลยกระยา ศาสตร์ขนม ไทยบ้านคุณนายนะคะอยู่ที่บ้านเลขที่เอ่ ไม่ใช่ ไปใช้ได้
อยู่ที่หมู่สองตำบลอ่างทองอำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชรนะคะ
มาดูวิธีการทำรวมถึงมาชิมกระยาศาสตร์แสนอร่อยของที่นี่ด้วยนะคะ
นายลำพองสุขจิตสารวัตรกำนันเนี่ยเล่าให้ฟังบอกว่าขนมกระยาศาสตร์ของกลุ่มนี้
เปิดขายมากว่าเจ็ดสิบปีแล้วจ้ะ

แต่ละอย่างนี่ของดีมีคุณภาพอีกแล้วครับท่าน
แต่ละอย่างนะผ่านการคั่วให้สุกก่อน
แล้วก็ต้องไปอบควันเทียนให้มันมีกลิ่นหอม

ใช่ค่ะแล้วจากนั้นก็เอามาเทใส่กระทะ
แล้วก็คลุกเคล้ากับน้ำกะทิที่เคี่ยวจนได้ที่

ใส่ส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันเลย
แล้วก็สีมันจะออกเป็นน้ำตาลเหลืองนวล
แล้วก็มาแพ็คใส่ห่อพลาสติกขายจ้ะ
ราคาของขนมกระยาศาสตร์ขนมไทยบ้านคุณนายนะ
ขายอยู่ที่กิโลกรัมละหนึ่งร้อยห้าสิบบาท
แล้วก็มีแบบกระยาศาสตร์กล้วยไข่ด้วย
จะอยู่ที่กิโลกรัมละสองร้อยแปดสิบบาท
กล้วยไข่นี่เป็นของขึ้นชื่อของกำแพงเพชรเหมือนกัน ครับ
ส่วนใครที่แบบว่าอยากยกแพ็ค
ก็จะมีแบบเป็นแพ็คละสามสิบห้าบาทด้วยนะคะ
ซื้อเยอะสามสิบห้าบาทสามแพ็คกี่บาทนะ
สามสิบห้าบาทสาม สามแพ็คร้อย

ส่วนใหญ่เขาจะทำเป็นโปรโมชั่นใช่ไหมล่ะ
ละสามสิบห้าบาทก็จะเป็นแพ็คแบบนี้นะคะ
ใครสนใจอยากจะชิมขนมกระยาศาสตร์อร่อยก็ไปสั่งกันได้นะคะ
หมายเลขโทรศัพท์ทิ้งไว้ด้านล่างนี้เลย
อะแพ็คละสามสิบห้า สามแพ็ค

เอาไม่ได้เหรอสามแพ็คร้อยไม่ได้เหรอ กินกระยาศาสตร์กำแพง